มีเรื่องเดือดร้อนที่เธอต้องเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่เลย
เพราะมีคนปลอมโซเชียลมีเดียของเธอ

เรื่องนี้นะเธอต้องไปแจ้งความที่ปอทนั่นแหละ
ฝากเตือนไว้เลยใครที่คิดจะทำกรรมตามทันนะคะบอกเลย

หลุยหงสวัสดิ์กรอายุสิบเก้าปีค่ะ
นักแสดงสาวที่หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
รับบทเป็นหวานในละครเรื่องกรงกรรมเนี่ย
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอท.
หลุยเล่าบอกว่าวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นเนี่ย
เธอก็นั่งเล่นเฟซบุ๊คอยู่ที่บ้านพัก
มีแฟนคลับทักมาหาผ่านทางเมสเซ็นเจอร์ค่ะบอกว่า
เนี่ยมีคนเอารูปไปปลอมเฟซบุ๊กนะ
ใช้ชื่อว่านัทปภาพรธนทร
แล้วคนร้ายก็เอารูปภาพของเธอไปสร้างบัญชีอินสตาแกรม
เธอก็เลยเข้าไปตรวจสอบตามที่แฟนคลับส่งมาบอก
ก็เจอจริงค่ะคือใช้รูปเธอไปตั้งเป็นเฟซบุ๊กเป็นอินสตาแกรม
แล้วก็มีการหลอกขายของทางออนไลน์แล้วไม่ส่งสินค้าด้วย
ผู้เสียหายเยอะมากซึ่งการกระทำนี้สร้างความเสื่อมเสีย
แล้วคนก็เข้าใจผิดนะคะคิดว่าเป็นการกระทำของเธอ
คิดว่าเธอเป็นคนทำก็เลยรีบมาแจ้งความเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไว้ก่อน
แล้วก็อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วด้วย
ตำรวจเขาบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว
คนร้ายมีการใช้บัญชีธนาคารหลอกให้เหยื่อโอนเงินโอนเงิน
ซึ่งตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะว่าคนร้ายคือใคร
กำลังดำเนินการสืบสวนเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ค่ะ